อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเถอะ

นี่ความเจ็บใจผ่านไปแล้วเมื่อวาน

ดิฉันขออยู่ข้างเดียวกับบุ๊คนะคะ ปล่อยผ่านไปสิบห้า

คุณพี่เนี่ยขึ้นแท่นเป็นเสร็จทีนีหน้าใหม่แล้วนะครับหลังถูกรางวัลที่๑คุณรับรางวัลไป๖ล้านบาทแน่นอนเขามีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักเลยนะครับโดยคุณสมพิษล่อยฟังบอกว่าเธอตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ตามหมายเลขบัตรคิวฉีดวัคซีนของสามีค่ะก็คือเลข๓๒๗แต่แม
แม่ค้าก็ให้โชคด้วยนะฮะ แล้วเธอบอกว่าตอนนั้นเธอมีเงินเหลือ ห้าร้อย บาท ที่สามีให้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัว ตัดสินใจนะ ดึงมาสักใบสิ หวังจะมีโชคลาภบ้างนะฮะ ปรากฏว่าถูกรางวัลใหญ่สมใจจริงๆนะฮะ ซึ่งคุณพี่สมพิษเนี่ยจะไปขึ้นเงินรางวัลในวันจันทร์นี้ โดยเงินที่ได้นะจะนำไปซื้อที่นามาทำมาหากิน ครับครับนะครับ รวมถึงแบ่งไว้ทำบุญแล้วเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกสาวอีกสองคนด้วยนะฮะอะยินดีด้วยกับท่าน แรกท่าน ครับ
ต่อไปนะในพื้นที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์มีคนดวงดีสองคนถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งกันไปคนละหกล้านบาทนะครับคนแรกก็คือคุณจักรินพินรัตน์อายุยี่สิบแปดปีเล่าให้เราฟังบอกว่ามีพ่อค้าเร่นะมาเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในหมู่บ้านและเขาเห็นหมายเลขสามแปดหก สามเจ็ดสองโอ้ปิ้งเลยเพราะมีเลขท้ายตรงกับทะเบียนรถเหลืออยู่เพียงหนึ่งใบ
เมื่อสอบถามก็ได้ความว่ามีคนเนี่ยแบ่งซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งใบนะฮะเขาก็เลยโอเคเหลือหนึ่งใบไม่เป็นไรซื้อไว้กระทั่งมาถูกรางวัลใหญ่นะครับและปรากฏว่าคนที่แบ่งซื้อลอตเตอรี่ตัดหน้าเขาไปหนึ่งใบเนี่ยคือใครรู้ไหมฮะ คือชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ๆกัน คุ้ ณพี่สมบัติสุปันบุตรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพี่สมบัติเนี่ยแวะไปทำธุระใครฮะใครคะ โอ ในตัวอำเภอคำม่วง แล้วก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ใบนี้จากพ่อค้าคนเดียวกับที่ขายให้กับพี่จักรินเขาก็เลยถูกรางวัลแบ่งกันไปแบบนี้เฮ้ย นี่
เอี่ยมแม่ค้าขายน้ำปั่นในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์กลายเป็นเศรษฐีนีในช่วงสองชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรฮะสองชั่วโมงตอนที่ประกาศ ประกาศรางวัลนะฮะที่เราถ่ายทอดสดกันนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาท ร้องไห้ดีใจเธอบอกว่าโอ้โหบอกไม่ถูกเลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะฮะเพครับ ราะเป็นการซื้อสลาก
ในชีวิต ก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อเนี่ยฝันถึงปู่ จึงซื้อเลขตามอายุปู่ก็คือ เจ็ดสิบสอง ส่วนเงินรางวัลก็จะแบ่งไปทำบุญใช้จ่ายหนี้สินรวมทั้งเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของเด็กๆ ลูกๆเธอนะฮะ เพราะว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไงคุณ แล้วก็ตั้งใจจะยึดอาชีพขายน้ำปั่นต่อไปด้วยนะครับ มีอีกนะฮะ มีอีกให้อิจฉากันเล่นๆนะครับ ไปที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่มีการประกาศ

ฝันเห็นกุมารเจ้าสัวเหงขี่ช้างพลายรวยมาบอกใบ้เลขเด็ด
และที่ผ่านมาเธอก็จะมาส่องหาเลขเด็ด
จากเลขโสรสสรตะในอ่างน้ำมนต์แบบนี้เป็นประจำเลย
โชคดีโชคดีนะฮะ ใช่ นะคะ สักวันหนึ่งจะเป็นของเราครับคุณผู้ชม ของคุณบ่อยแล้ว
จะเป็นของเราสองคน ดีกว่านะคะแบ่งกันบ้าง
เป็นเรื่องของดวงของโชคลาภแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริง
แต่ว่าต้องยกให้คุณพี่ทั้งสองคนนี้ค่ะถูกกันมาหลายงวด
แล้วนะคะล่าสุดเนี่ยพี่สุนารีราชศรีมาและพี่ฮายอาภาพร
ไม่พลาดถูกอีกแล้วค่ะถูกอีกแล้วโดยเฉพาะพี่ฮายอาภพร
แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนแทน。

รถอีชั้นอีกคุณดูสิ สาม แปด เบาๆค่ะไม่ถึงร้อยใบหรอกค่ะเจ็ดสิบห้าใบค่ะ แปด แปด อืม ไม่แก่ ไม่แก่เลย ใส่ในนี้เลยเม็ดมันใส่ในนี้ไอ้ เปลือกมันใส่ในนี้จ้ะจาก แปด สาม เป็นสามแปด ก็คนดีเขาก็ไม่ซื้อ กันหรอกแต่ที่นี่มันเป็นเลขรถไงก็เลย
ซื้อ เบาไหมคะ เรานั่งบวกลบคูณหารกันอยู่ ครับ
ห้าใบใบละสองพัน แสนห้า เออก็แสนห้า
ได้รับรางวัลไปแสนห้าพี่ แต่ก็ต้องไปหักกลบลบหนี้ที่เป็นเงินทุนซื้อนะ
ใช่ค่ะพี่พี่ฮายอภพรเนี่ยถูกลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบนะคะแต่พี่เขาบอกว่ายังไม่ถึงร้อยใบเลย
แค่นี้พอแล้วพี่ พอก่อน
ซื้อทะเบียนรถของตัวเองก็คือสามแปดนี่แหละซื้อมาเจ็ดสิบห้าใบถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ

พี่ฮายบอกว่าลงทุนไปแค่สี่หมื่นเท่านั้นเองได้มาเป็นแสน
ไม่เท่านั้นนะพี่สี่หมื่นแน่ ตั้งสี่หมื่นนะ
สี่หมื่นอาจจะโชคดีโชคดียินดีด้วยนะคะพี่ฮายค่ะ
มาดูเพื่อนซีของพี่ฮายกันบ้างค่ะ
พี่สุนารีราชศรีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
โชคดีเหมือนกันถูกลอตเตอรี่เหมือนกันแต่ว่าไม่มากเท่าพี่ฮายนะคะ
ใบ สองใบ สี่พัน บาท อ่าคุณพี่บอกว่างวดนี้พอได้อาหารลูก สี่พัน บาทฮะ
นสุถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ด ก็ยังคงเสี่ยงโชคกันต่อไปนะคะ
ไปดูอีกท่านหนึ่งค่ะนักร้องเสียงดีนะคะชื่อดังคุณมัมลาโคนิก

ปังทุกงวดเหมือนกันนะเอองวดนี้ก็เบาสามตัวหน้าเก้าหกสี่ สองใบ แปดพัน บาทนะคะ
คุณมัมเนี่ยบอกว่าถ่ายภาพลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมานะคะ
แล้วก็นำมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมบอกว่าสามตัวหน้าเบาเก้าหกสี่เก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้ถอยรถเบนซ์ค่ะ โอ้โห

จากพี่มัมเดี๋ยวมาดูคุณแม่ยังสาวอย่างคุณพี่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์กันบ้างนะคะ
ก็ถูกรางวัลบ่อยเหมือนกันนะแฟนคลับให้ฉายาเลยครอบครัวดวงเฮงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าตอกย้ำความดวงดีด้วยการโพสต์ภาพน้องจอมทัพลูกชายแล้วก็ตัวเธอเนี่ย
ขณะที่เนี่ยค่ะถือลอตเตอรี่อยู่แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวในสองใบ
ระบุแบบนี้ข้อความก็คือเขียนเอาไว้ว่าเขามาทุกงวดนะเจ้าพ่อจอมทัพ
ออกจากบ้านมาแวะทานข้าวระหว่างทางมีคนมาขายลอตเตอรี่ก็เรียกให้ซื้อ
เจ้าพ่อหยิบมาสองใบถูกเลขท้ายสองตัวสามแปดเฉยเลย
ก็คือน้องจอมทัพลูกชายนั่นเองให้โชคคุณแม่ อืมแหม
แต่ว่าสาวกชาวโซเชียลเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายปาดน้ำตาสักเล็กน้อย
แม่น้ำหนึ่งกับพ่อน้ำสองไม่เข้าเป้าเลย ถึงขั้นกับท้อใจ ไม่เลย
โดยเฉพาะแม่น้ำหนึ่งโอ้โหนักให้แนวทางรัฐบาลไทย
คนดังในโลกโซเชียลเพิ่งจะไปออกรายการแฉหมาดมีการโพสต์ข้อความหลังที่
ลอตเตอรี่ออกเมื่อวานหมดแรง ออกตัวเก่างวดหน้าเลยว่าจะกลับมาจุดธูปพ่อปู่ใหม่ ครับ
หนูขอมันหมานเด้อพ่อปู่หมดแรงสภาพเป็นแบบนี้เลย
ก็เธอประมาณว่าเธอไม่คิดว่าคืองวดที่แล้วมันแปดสามเนอะ
ก็ไม่คิดว่างวดนี้จะเป็นสามแปดก็เลยเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยสิบห้าตุลาคมแม่น้ำหนึ่งไปออกรายการแฉกับคุณมดดำ

แล้วก็ให้เลขคือชอบงวดนี้ชอบเลขหนึ่ง
แล้วก็ไปหยิบปิงปองของพ่อปู่ขึ้นมาที่หน้าลานวังปู่นาคาอนันตนาคาราชมหาโภคทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ก็ได้มาเป็นเลขเก้าสี่หกซึ่งเลขเก้าสี่หกเนี่ยนะก็เกือบตรงกันกับรางวัลเลขหน้าสาม
ตัวก็คือเก้าหกสี่แหละแต่มันก็ไม่ตรงกันซะทีเดียวเป็นเลขเดียวกันนะฮะ
ซึ่งแฟนคลับก็พิมพ์ต่อไปโอ้อย่าเพิ่งท้องวดหน้าก็มาจุดทูปแล้วกัน
อะไรแบบนี้ก็ยังคงตามกันอยู่เสมอ
อันนี้เป็นเรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งที่เริ่มท้อเริ่มหมดแรงแต่ว่าแฟนคลับก็ยังคงตาม
ส่วนพ่อน้ำสองครับ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
นะฮะก่อนอันนี้ก็โพสต์เยอะแยะมากมายทั้งลอตเตอรี่ทั้งเลขในในโซเชียลเฟซบุ๊กต่าง
ไม่ถูกสักใบนะงวดนี้แต่พี่มนต์สิทธิ์ไม่หวั่นยังมีงวดหน้าเสมอเขาว่างั้น
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพขณะที่ถือลอตเตอรี่ระบุข้อความว่าในมือไม่ถูก
แต่ก็หุดหวิดเกือบถูกแต่ก็มีความสุขที่ได้ลุ้นเออว่าอย่างนั้น
ดูหน้าพี่เขายิ้มมีความสุขนะ

บอกลุ้นจนอื้อ แตกอื้อแตนเลยนะ ฮะอ้าววันหลังมาตามนี่นะ พ่อน้ำก๊อฟทัศนัยนะคุณผู้ชมฮะ อืม ใช่ครับ อืม ครับ